ซาร่าคาซิงกินี่นะคะวันก่อน
มีการโพสต์ภาพกับลูกชายตัวน้อย
พร้อมกับทนายความส่วนตัวนะคะ

เธอพร้อมมาพร้อมกับเอกสารฉบับหนึ่ง

มันเป็นต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมด

ไม่อยากให้ใครผ้าแก้วตาดวงใจ

ไปด้วยความรักที่แม่มีต่อลูก

เพื่อให้เราได้อยู่ด้วยกันเหมือนเดิม

ได้ติดต่อไปหาผู้จัดการส่วนตัวของซาร่า

ซึ่งเมื่อวานนี้เธอก็ได้มอบหมายให้ทนายความและผู้จัดการส่วนตัว
ยื่นคำคัดค้านโดยทางศาลจะนัดไกล่เกลี่ยทั้งคู่อีกครั้ง
ส่วนสภาพจิตใจของซาร่าตอนนี้แย่มากนะคะเพราะเป็นห่วงลูกลูกยังเล็กก่อนหน้านี้ไม่เคยเปิดเผยออกสื่อก็เพราะว่าเป็นกังวลนะคะกลัวว่าจะกระทบกับทางลูกของเธอทางฝ้ากของไมค์พิรัตน์เองวันนี้ได้เดิน
คำร้องขออำนาจปกครองบุตรร่วมกับซาร่า
เพื่อขอให้สารพิพากษาให้เป็นบีดาโดยชอบด้วยกฎหมาย
ทางบันเทิงไทยรัฐของเราค่ะก็ได้สอบถามไปยังทนายเจมส์
นายผู้รับมอบอำนาจของไม้
ซึ่งทนายเจมส์ก็เปิดเผยนะคะว่า
การยื่นคำร้องครั้งนี้ไม่ใช่การแย่งลูก
แต่เป็นการขอให้ศาลมีคำสั่งว่า
ไมค์เป็นบิดาที่ชอบด้วยกฎหมาย
มีอำนาจตัดสินใจเรื่องการศึกษา
และมีสิทธิ์เยี่ยมเยี่ยนตามความสมควร
เช่นในวันเสาร์อาทิตย์หรือช่วงปิดเทอม
เพราะที่ผ่านมาไม้ไม่ได้เจอลูกเลยประมาณครึ่งปีแล้วนะคะ
ก็เอาเป็นว่าขอให้เรื่องนี้จบลงด้วยดีนะคุณผู้ชม
เพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้ายังจำกันได้มันมีประเด็นเรื่องของการ
ไม่ลงตัวในการที่จะพาลูกไปโรงเรียน
เรียนโรงเรียนอะไรดีอะไรแบบนี้นะคะ